ก็ต้องดูเรื่องของเทคโนโลยีในการที่จะจัดการเมฆฝน
แล้วก็เรื่องของพายุลูกเห็บด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทางด้านของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ
ขึ้นปฏิบัติการขึ้นยิงพลุห้าร้อยนัด
สกัดพายุลูกเห็บภาคเหนือนะครับ
โดยรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับ
คือรองสุรสีกิติมณฑล
พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกเสกสรรชัยมาศ
ผู้มนวยการกองปฏิบัติกิจการพิเศษ

แล้วก็ยับยั้งบรรเทาความรุนแรงของพายุลูกเห็บ

โดยปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งพายุลูกเห็บครั้งนี้
กองทัพอากาศได้จัดเตรียมเครื่องบินอัลฟาเจ็ต
ซึ่งเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูง
ประจำการที่กองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อเร่งให้เกิดการก่อตัวและกลั่นเป็นฝน
ก่อนที่จะรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนใหญ่
กลายเป็นพายุลูกเห็บเราต้องไปสกัดเขาไว้ก่อน
ให้ตกลงมาเป็นฝนดีกว่าตกลงมาเป็นลูกเห็บนะครับ

ในการตรวจวัดสูงที่สุดในประเทศนะครับ
ติดตั้งไว้ที่สถานีตรวจอากาศอมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่
ระบบนี้ก็บอกว่าจะสามารถมองเห็นผลึกน้ำแข็งภายในเมฆได้นะคุณ
วิทยาการโอ้โหล้ำลึกจริง
แหละวิทยาการช่วยมนุษย์
ใช่นะฮะเขาบอกต่างจากระบบเดิม

ว่าอะไรเป็นน้ำแข็งอะไรเป็นผลึกกันแน่นะฮะ
หลังจากที่มีการพบกลุ่มเมฆที่มีแนวโน้มจะก่อตัวเป็นพายุลูกเห็บนะครับ
ซึ่งภารกิจยับยั้งพายุลูกเห็บฤดูร้อนในครั้งนี้
จะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
โดยรองอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรก็มั่นใจนะครับ
จะช่วยลดผลกระทบจากความรุนแรงของพายุลูกเห็บ
ลดปัญหาหมอกควันและบรรเทาปัญหาภัยแล้ง
ให้หลายจังหวัดภาคเหนือไปพร้อมกันได้เป็นอย่างดีนะครับ
ยิงนัดเดียวได้นกสามตัว
ก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะคะสำหรับช่วงหน้าแล้งแบบนี้
และแถมจะมีพายุฝนเข้ามาแบบ นี้นะคะ ใช่ครับ